แต่ว่าถ้าเกิดเป็นที่จังหวัดพยาวเนี่ยที่นี่เขาเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ

นี่โอ้โห นะ
เตะขากันไปสนุกสนานทานก๋วยเตี๋ยวไปมีความสุขซะละเกิน
ขาตัวเองได้แต่อย่าไปเตะขาคนอื่นเขาล่ะ
ดี๋ยวมีเรื่อง แทนที่จะได้มีเหลือง ค่ะ ใช่ เออได้เลือดแทน
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาหนึ่งเดียวของจังหวัดพยาว
ตั้งอยู่ใกล้กับถนนชายกว้านอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองริมกว้านพยาวเลยค่ะ
บรรยากาศที่คึกคักนี้ไม่ใช่แค่เพราะว่าความเก๋ไก่ของการนั่งกินแบบห้อยขานะ
แต่เขาบอกว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวของเขานี่ไม่ธรรมดานะคุณ
สืบทอดความอร่อยมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่
มีมาหลากหลายเมนูให้เลือกลิ้มลองกันเลยนะคะ
ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเกาเหลาหมูเนื้อ

ใช่ข้าวมันไก่ก็มีนะคะ
ราคาก็ทานกันแบบเพลิน

ถูกมากเตะขาไปได้ด้วยนะคะ
ได้บรรยากาศด้วยอากาศดีด้วย
แต่ถ้าเกิดซื้อกลับบ้านเนี่ยสี่สิบบาทนะคะ
สั่งมาคนละถ้วยสองถ้วยมานั่งห้อยขา
กินกันไปเพลิดเพลินเจริญใจดีจัง

ใครอยากจะไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขาเมืองพยาว
ร้านนี้เปิดขายตั้งแต่แปดโมงจนถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะคะ
สถานที่ตั้งของร้านบอกอีกที
อยู่ใกล้กับถนนชายกว้าน
อนุสวรีพ่อขุนงำเมืองริมกว้านพยาว

นี่ดูภาพอยากให้ดูตอนที่เขาทานกันเรียงข้างหน้า

ขานี่ก็กระดุกกระดิกขากระดุกกระดิก
ทำบ้างไหมคุณเป็นแบบว่าอ่านข่าวห้อยขาไหม?

ไม่ได้ อ๋อเราแต่งตัวดี
ใช่ข้างบนเราเต็มที่เต็มสูตรเลย

อย่าดูข้างล่าง เป็นความลับเป็น

พยาวก็มีที่พิศนุโลกก็มีเหมือนกัน